คนไทยเชื้อสายมอญมีคติการทำแกงบอนว่าแม่ครัวต้องไม่บ่นขณะทำเพื่อไม่ให้คันคอคันปากจากแกงหม้อนั้นการแกงจะเริ่มจากปลอกเปลือกบอนแล้วหั่นเป็นท่อนล้างน้ำลวกพักไว้โขลกเครื่องแกงแดงมีพริกแห้งหอมแดงกระเทียม
กระชายผิวมะกรูดข่าตะไคร้กะปิเนื้อปลาเค็มเกลือพริกไทยดำเข้าด้วยกัน
ใส่ลงในหม้อน้ำเดือดตามด้วยบอน
ปรุงน้ำมะขามน้ำปลาน้ำตาลปี๊บให้ได้รสเปรี้ยวเค็มหวาน
ใส่ปลาช่อนสดหั่นแว่นและใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน